วัดหัวใจหน่อยว่าจะโกรธลงไหมมีคุณยายท่านหนึ่งใจดีมากฮะ
ให้อาหารนกให้อาหารแมวปรากฏว่าชาวบ้านย่านนั้นไม่ถูกใจสิ่งนี้ฮะ
นกกินกันสนุกเลยสนุกปากเลยแล้วแมวไปไหนแมวเดี๋ยวก็จะมาด้วย
นี่คือคุณยายประภัยศรีสุวรรณราชอายุท่านเจ็ดสิบสามแล้วนะ
เป็นอดีตพยาบาลด้วยบ้านอยู่ซอยหนึ่งทับหนึ่ง
หมู่สิบห้าตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองนนทบุรี
คุณยายโปรยอาหารให้นกพิราบให้แมวจรแมวจรจัด
หลายสิบตัวมากินกันทุกวี่ทุกวันฮะพอแมวพอนกกินมันก็ขี้
พอขี้มันก็เรียราดแบบนี้พอเรียราดแบบนี้ความสะอาดมันก็ไม่มี
ชาวบ้านย่านนี้ก็เลยไม่ถูกใจไม่ชอบพฤติกรรม
แจ้งเจ้าหน้าที่เลยเหรอแจ้งเลยถึงขั้นแจ้งเจ้าหน้าที่มา
เจ้าหน้าที่ก็มาฮะมาตรวจสอบมาพูดคุยกับคุณยายประภัยศรี
คุณยายก็ยอมรับว่าให้อาหารนกจริงจะให้อาหารแมวนะ
ให้อาหารแมวแต่นกมันมาขอกินด้วยมันมาขอแมวกินด้วยครับ
ให้ทุกวันวันละสี่กิโลกรัมเงินของตัวเองฮะ
สี่กิโลกรัมตกแล้วเฉลี่ยวันละสี่ร้อยห้าสิบบาท
ทุกวันเหรอทุกวันฮะให้แบบนี้ทุกวันทำมาสี่ปีแล้ว
ก็ไม่คิดว่าการทำบุญแบบนี้มันจะทำให้คนอื่นเนี่ย
เกิดความไม่สบายใจเพราะไม่เคยคิดว่ามันจะสร้างความเดือดร้อนให้กับใครด้วยนะครับ

ก็เมื่อเช้าก็บอกขอโทษเข้าไปแล้วว่าจะเลิกให้ไง อ๋อ
รู้สึกผิดป่ะรู้สึกผิดไหมที่ว่าทำให้เพื่อนบ้านเดือดร้อน

เราสบายใจที่เรา เราทำเพื่อความสบายใจของเราเราทำบุญเนี่ย
เรารู้สึกว่าดีค่ะให้ไปแล้วเรารู้สึกสบายใจด้วยซ้ำไป
น่ากลัวไหมให้อาหารนกอาหารแมวรู้สึกผิดไหม
พอถามคำถามนี้ตอบยากเหมือนกันนะ ใช่

มันกลิ่นมันเหม็นกลิ่นขี้นกกลิ่นขี้แมว
เวลาฝนตกยิ่งหนักฝนตกหนักคืออะไร

ฝนตกมันกลายเป็นฝุ่นเป็นเศษเนี่ย
อุดตันท่อระบายน้ำทำแบบนี้มีปัญหากับชาวบ้าน

ใช่ครับใช่เนี่ยมันจะมารออย่างนี้เลย อ่า ตามอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ที่นกมาลอง แล้วก็จะ
ลงท่อระบาย มันก็จะไปคาอยู่ตรงนั้น ลงท่อ ซึ่ง
ที่ที่เราอยู่นั่นคือได้รับผลกระทบเต็มเลยใช่ไหม

กลิ่นแล้วก็พวกความสะอาดพวกนี้ครับ
คือคุณยายน้ำใจขนาดไหนให้ด้านล่างยังไม่พอนะ
ให้บนหลังคาด้วยแล้วใครจะไปกิน
ทั้งแมวทั้งนกมันก็ขึ้นไปกินบนหลังคาด้วย
แต่ว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นมารองนายกเล็ก

คุณธนัยนันท์พลภาสวัฒน์รองนายกเทศมนตรีเทศบาล
เมืองบางรักพัฒนามาคุยกับคุณยายแล้ว
ซึ่งเบื้องต้นคุณยายก็รับปากว่าจากนี้จะให้แต่อาหารแมว

จะให้อาหารแมวและให้เฉพาะเวลากลางคืนเท่านั้น

เพราะว่าเวลากลางคืนไอ้เจ้านกมันจะหลับจะนอนหมดแล้ว
ก็จะเป็นการแก้ปัญหาได้ส่วนหนึ่ง

คุณยายมีน้ำใจต่อสัตว์ร่วมโลกเนี่ยนะฮะ ครับ